ทีนี้มาดูความคืบหน้ากรณีที่กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อุดมศุกร์เขายกพวกตีกัน
แล้วก็เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคนนะคะ

หนึ่งเรื่องของการดำเนินคดีกับกลุ่มที่ไปร่วมกระทำการ

คุณผู้ชมก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวบอกว่าถูกลุกหลงใช่ไหมคะ

มีผู้ชายลักษณะคล้ายกับผู้ตาย
ไปร่วมกระทำการก็คือไปร่วมก่อเหตุด้วย
เอาค้อนไปทุบตีหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ใส่เสื้อสีแดงทีนี้ก็พยายามตรวจสอบกันว่า
มันใช่หรือเปล่าใช่คนเดียวกับผู้ตายไหม
ล่าสุดแม่ยืนยันแล้วนะคะว่าเป็นผู้ตาย
คุณผู้ชมตอนนี้มาดูความคืบหน้า
ในเรื่องของคดีความกันหน่อยนะคะ
ความคืบหน้ากรณีวินรถจักรยานยนต์ทะเลาะกัน
ย่านอุดมศุกร์วันนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสนบางนา
จัดกรุ๊ปปิ้งจัดหมวกหมู่ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันง่ายแบบนี้
เพราะว่าคนที่ร่วมก่อเหตุมันเยอะจริงค่ะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจออกหมายจับไปแล้วสาม

คนชุดแรกประกอบด้วยใครบ้างก็คือนี่ค่ะ
คนแรกก็คือนายปิยภวงเกษร

นายเจริญเจริญผลเป็นสามผู้ต้องหาชุดแรกนะ
เมื่อวานนี้ตำรวจไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนงฝากขังชั่วคราว

เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันแล้วก็มีอัตราโทษสูง
ถ้าเกิดว่าได้รับการประกันตัวเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนี
แล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
โดยสารไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เจ้าหน้าที่ที่สุดแล้วก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหา
ฝักขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคน

แบ่งรับแบ่งสู้รับบางส่วนไม่รับบางส่วนเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่ได้เป็นคนนำอาวุธปืนไปร่วมก่อเหตุ

ตำรวจบอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอเชื่อถือได้
ว่าทั้งสามคนร่วมกันกระทำความผิดจริง
โดยนายปิยะได้ยืนยันบอกว่าไม่ใช่เป็นคนยิงคนตาย
ก็คือนายวีรวัตรพึ่งครุฑ
เป็นพนักงานบริษัทขนส่งวัสดุเอกชนจนเสียชีวิต

ที่มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมกับมีการยึดปืนของกลาง
ตำรวจบอกว่ามีข้อมูลเลยนะคะว่านายเจริญอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทีนี้เราไปสอบถามพูดคุยกับรองผู้บังคับการตำรวจนครบานห้า
พันธุ์ตำรวจเอกธวัฒน์เกียรติจินดาควรสนอง
ท่านบอกว่า หลังจากที่ศาลจังหวัดพระขนง
มีการอนุมัติหมายจับไปแล้วก่อนหน้านี้สามคน
แล้วก็จับกลุ่มได้แล้วก่อนหน้านี้
แล้วก็มีการนำตัวไปฝากขังเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกสี่คน
ตอนนี้เพราะฉะนั้นรวมเป็นเจ็ดคนแล้วนะคะที่มีการออกหมายจับ
คนล็อตสุดท้ายของเมื่อวานนี้ที่มีการออกหมายจับ
ปรากฏว่าจับกลุ่มได้สองคนเดินทางมอบตัวกับตำรวจหนึ่งคน
ก็คือนายเบสหรือนายจีรพงศ์วิบูลรัชกิจอดีตอาสากู้ภัย
แล้วก็ไปจับกลุ่มมาได้สองคนคือนายมานพมิ่งมงคล

ซึ่งปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยมีคลิปภาพว่า
อยู่ร่วมกระทำความผิดในจุดเกิดเหตุด้วย
ถามว่าทำไมต้องแบ่งแยกให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดแบบนี้
ว่าใครเดินทางมอบตัวว่าใครถูกจับกลุ่ม
ก็เพราะว่ามีผลต่อการพิจารณาในชั้นศาล
เรื่องของการลดหย่อนบรรเทาโทษนั่นเอง
ทีนี้ก็ยังเหลืออีกสองคนก็คือนายวัญชัยมงคลเข็ม
แล้วก็นายประมุกวิเชียนดิหลกกุล
ซึ่งเป็นหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอุดมศุกร์ซอยหนึ่ง
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
คาดว่าจะออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ได้อีกนับสิบคนค่ะ

ก็ได้ไปพบกับพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้
เพื่อแจ้งนัดหมายวันเวลาที่จะเข้ามอบตัวแล้ว
แล้วก็ให้เหตุผลว่าขณะนี้นายประมุก
ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จากอาการบาดเจ็บที่ถูกกลุ่มคู่อริ
กลุ่มคู่กรณีทำร้ายร่างกาย

แล้วก็จะเดินทางพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนอีกประเด็นที่เราตามกันต่อ
กรณีที่มีภาพของผู้ตาย
ลักษณะคล้ายกับว่าไปเป็นคนร่วมก่อเหตุด้วย
ในคลิปที่มีการเอาค้อนไปทุบตี
หัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะคะ
คือก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะใช่คนเดียวกับผู้ตายหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ค่ะคุณแม่ของผู้ตายก็คือนางแดงจิตกระแส
ก็บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับกับทีมข่าวนะคะ
วันเกิดเหตุลูกชายสวมเสื้อสีแดงจริง
แต่ขณะเกิดเหตุไม่รู้ไม่เห็นด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น
เพียงแต่พยายามบอกลูกบอกว่าให้กลับเข้าบ้าน

ซึ่งพอมาถึงบ้านลูกชายไปเลื่อนรถ
หลังจากนั้นก็มีกระสุนมันถูกสาดเข้ามา
ลูกชายสุดลงเริ่มเสียเลือดเยอะ
เสื้อสีแดงที่ใส่อยู่ก็ชุ่มไปด้วยเลือดนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าลูกชายเป็นฝ่ายถูกกระทำจริง

จริงก็ใช่แหละก็คือก็ออกไปมีเรื่องกับเขาก่อนแหละนะ
ก็คือถ้ายอมรับว่ายอมรับว่าเป็นคนสวมเสื้อสีแดงจริง
ก็คือตามคลิปนั่นแหละว่าก็เป็นกลุ่มที่ร่วมทะเลาวิวาสด้วย
อันนี้เดี๋ยวให้ทางกระบวนการยุติธรรม

แง่คดีความว่าเขาจะจัดการอย่างไรแบบไหน
เพราะที่คุณแม่เล่าคือเล่าเหตุการณ์หลังจากที่เหตุการณ์แรกมันผ่านไปแล้วไง
คือมันมีสองเซตเอางี้ละกัน
ที่คุณแม่พูดคือลูกกลับมาแล้วอยู่ที่บ้านแล้ว
เปลี่ยนเสื้อแล้วแล้วก็มาถูกยิงอันนั้นถูกต้อง
แต่ก่อนอันนี้คือลูกไปร่วมก่อเหตุกันมาก่อน

แต่ว่ามีรายงานข่าวล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเหรอคะ
ใช่ค่ะคือจริงแล้วเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยอีกคนนึงคือวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
จริงเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงประมาณสุดสัปดาห์แล้วล่ะ

เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้สังเวยชีวิตไปสองศพแล้วนะคะ